สำหรับนักโทษที่หลบหนีออกมาจากสถานที่กักตัว
เพื่อที่จะตรวจหาโควิดนะคะที่ประจวบคิริขัน
เรานำเสนอข่าวไปว่าสี่คนที่หลบหนีออกมา
เมื่อวันเสาร์จับกลุ่มตัวได้สองคน
วันอาทิตย์เมื่อวานก็จับได้อีกสองคน

หลบหนีออกจากสถานกักตัวตรวจหาเชื้อโควิด
ซึ่งอยู่ห่างจากเรือนจำจังหวัดประจวบ

นักโทษชายสหรัฐเสนามนตรี

นักโทษชายธนวัฒน์อยู่คงอายุยี่สิบเอ็ดปี

ทีนี้พอหลังจากหนีออกมาสี่คน

จับสหรัฐกับพงศิริได้

จับพงศกรกับธนวัฒน์ได้
มาจับได้ในพื้นที่เขาย้อยเลยนะ

ทีนี้ตัวธนวัฒน์เขาจี้ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
แล้วก็มีการจับเป็นตัวประกันด้วยนะ
ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามตามอะค่ะ
ตอนที่เขาเอามอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมา
จะไปหาแม่ที่ตำบลอ่าวน้อย

ก็มีการปล่อยเจ้าของเจ้าของรถทิ้งไว้กลางทาง
แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ไซคันใหม่ขี่หลบหนี

แล้วทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทธนายุทธ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุสั่งให้ตำรวจในพื้นที่
เร่งติดตามทั้งสี่คนจนจับกลุ่มตัวได้

แล้วประกอบกับเคยมีประวัติต้องโทษมาก่อนหน้านี้ด้วย
พนักงานสอบสวนก็ต้องตั้งข้อหาเพิ่มละค่ะคุณผู้ชม

ข้อจำกัดของสถานที่กักตัวชั่วคราว
เพื่อรอดูอาการโควิด ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย

พอมันมีข้อจำกัดก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วเดี๋ยววันนี้จะส่งตัวผู้ต้องขังทั้งสี่คนที่หลบหนี
เอาไปไว้ที่เรือนจำเขาบินที่ราชบุรี
ถามว่าเรือนจำนั้นจะเกิดการหนีออกมาอีกไหม
เขาบอกว่าไม่แล้วเพราะว่าเรือนจำเขาบินเป็นเรือนจำที่แน่นหนานะคะ
แต่ส่วนใหญ่นักโทษมักจะหลบหนีในช่วงที่ต้องมีการเข้าอาคารกักตัว
นี่แหละนะฮะเพราะว่ายังไม่ค่อยแน่นหนานะฮะ